วจริงหมายถึงปากนะคุณผู้ชม

มันเกิดเหตุการณ์ถึงขั้นแทงคอกันแล้วก็เป็นเพื่อนบ้าน
ปิดไวไฟนี่นะ โมโหปิดไวไฟทำไมมันเล่นเน็ตไม่ได้เลย
แล้วเอามีดไปแทงคอเขาพอตำรวจมานะ
ยังปากแจ๋วปากเก่งกับตำรวจอีกลองดูหน่อย
มีผู้เสียหายไง อ่าแล้วไง แล้วกู

ใช่แล้วยิ่งมาประโยคสุดท้าย

โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมล่ะ

โอ้โห ดูสิต่อปากต่อคำกับตำรวจนะ
อายุสามสิบสี่ปีค่ะนายโอคนนี้

แม่ด่าตำรวจท้ากู้ภัย
มาครบเลยบอกกู้ภัยว่าว่าไงรู้ไหม

อย่างนี้แล้วบอกด้วยนะว่าไม่ได้แทงคอใคร

ตำรวจก็คุมตัวไปค่ะไปแจ้งข้อหาที่โรงพัก

เขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งเหตุมาก่อน
ว่ามีคนโดนแทงอยู่ในบ้านเช่า

กาญจนาพิเศษอะค่ะพอไปถึงปั๊บเนี่ย
เจอในบอยอายุสี่สิบสี่ปี แล้วโดนแทงแทงเข้าที่คอเป็นแผลเลยในห้องก็มีร่องรอย
พวกข้าวของต่างนะดอมคุณผู้ชมกระจัดกระจายแล้วนี่นี่นี่คนโดนแทงเห็นไหมเสื้อขาวอะเปื้อนเลือดอะแล้วนี่คืออาวุธมีดที่ใช้

ครับ เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
เลยคุยกับในบอยคนเจ็บหน่อย

บอกว่าโอ๊ยคนแทงผมอะเหรอ
ก็คือโอก็เคยพักอยู่ห้องเช่า

บอยบอกว่าผมก็รู้จักโอมานานแล้วนะจนลูกชายของเขาได้ให้โทร
กินเหล้าเมาทีไรก็มาหาเรื่องเพื่อนบ้านตลอดเลย
ทีนี้ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ

แดงเรื่องราวเนี่ยมันก็ไกล่เกลี่ยกันไปเรื่องมันก็จบ
มันก็ยุติกันแล้วนะพอพอมาวันเกิดเหตุ
เท่านั้นแหละดอมคือเหมือนกับมีคนทะเลาะวิวาดกันใช่ไหม
ไล่กันตรงประตูทางเข้าแล้วถามว่าใครอะก็โอนี่แหละ
ไปทะเลาะกับเพื่อนบ้านอีกคนนึงแล้วในบอยอะตอนนั้นอะ
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับโอเลยนะบอยแค่ตั้งใจดีจะไปห้าม
เฮ้ยโอโอยายาอย่าทะเลาะกันก็แค่นั้นนะคะเข้าไปห้าม
แล้วก็แยกย้ายกันไปฝั่งในบอยเนี่ยก็กลับเข้ามานั่งพักอยู่ในบ้าน
จู่โอถีบประตูบ้านบุกเข้ามาเอามีดแทงคอบอยเฉยเลยอะ
นี่นายบอยบอกนะยังดีนะเนี่ยคมมีดมันไม่โดนเส้นเลือดใหญ่
เพราะหมอบอกผมเลยถ้าเกิดว่ามันไปตัดเส้นเลือดใหญ่
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็บุกรุกบ้านคนอื่น
ก็คุมตัวไปฝากขังที่สารอาญาตลิ่งชัน
เห็นไหมกับการปิดไวไฟ

จริงก็อยากจะฟังคุณโอหน่อยนะ
แต่อยากฟังในเวอร์ชันที่มีสติสัมปชัญ

พูดแบบนี้น่าจะมีแต่เรื่องนะครับคุณผู้ชมฮะ